ไปต่อกันที่โต๊ะเล็กรุ่นยูยี่สิบกันบ้างนะคะทำผลงานได้ดีค่ะ
เก็บชัยชนะนัดที่สองติดต่อกันนะคะในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย
รอบคัดเลือกโซนอาเซียนค่ะเกมนัดที่สองนะคะไทยก็เจอกับเมียนมาค่ะ
หลังจากเกมแรกไทยชนะมาเลเซียมาสี่ประตูต่อสอง
ครึ่งแรกทีมไทยขึ้นนำก่อน สี่ ประตูต่อศูนย์นะคะ
ได้ประตูจากสุปกรณ์สังอมนาทีที่หก
สัญลักษณ์นาทีที่ยี่สิบค่ะ แต่ว่าครึ่งหลังนะคะเมียนมาก็มาตีไข่แตกค่ะ
ได้จากไวเทียนนาทีที่ ยี่สิบสอง นะคะ แต่อย่างไรก็ตามไทยมาได้เพิ่มอีก สาม ประตูค่ะ
ได้ประตูจากปิยพันธ์อิ่มวิไลทำประตูที่สองของตัวเองในนาทีที่ ยี่สิบสี่
ชุติพงศ์สุรดิตอนันต์ในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด และก็ปิดท้ายด้วยจุตินันท์รักษาทรัพย์ ในช่วงท้ายเกมนะคะ
เกมไทยก็ชนะไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งเก็บชัยชนะสองนัดติดต่อกันมีหกคะแนนเต็ม
ขณะที่เมียนมาร์แพ้สามนัดรวดไม่ผ่านรอบคัดเลือกค่ะ
ส่วนค่ำคืนวันนี้นะคะมีการถ่ายทอดสดศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพค่ะ